แวะจอดที่คลิปน่ารักกันบ้าง

ในข่าวเที่ยงของเรามีข่าวใหญ่เยอะนะครับ

ต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะวันนี้เพราะเปิดเทอม
แต่ว่าหนูน้อยอยากเอาน้อนไปโรงเรียนด้วย

ฮะ เย็นๆก็กลับแล้ว

ก็หนูอยู่กับน้องในช่วงปิดเทอมนะ

เพราะว่าลูกสาวเป็นห่วงน้อง
อยากเอาน้องใส่กระเป๋าไปเรียนด้วย

ลูกสาวตัวน้อยก็เลยหยุดงอแง

ก็กลับมาเจอน้องของเธออีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ

ก็ชาวเน็ตพากันกดไลค์กดแชร์
แล้วก็เอ็นดูหนูน้อยคนนี้นะครับ